เรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ให้เอาผิดกับตำรวจที่กระทำความผิดด้วยครับ
นายศิราเจตจาคะนะครับเป็นอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
พร้อมกับภรรยาแล้วก็ญาติของนายดอนแดงจันติ๊บนะครับ
ซึ่งเป็นนักพนันที่ถูกตำรวจชุดสืบสวนนครบานสุธิศาลเจ็ด
เป็นเจ็ดนายนะครับทำร้ายร่างกายระหว่างการเข้าจับกลุ่มการลักลอบเล่นการพนันไฮโล
ภายในชุมชนรุ่งเรืองตอนปลายครับย่านห้วยขวาง
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาเมื่อกลางดึกวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
มีการนำศพของนายดอนไปร้องขอความเป็นธรรมกับพันธุ์ตำรวจเอก
เติมเผ่าสิริภูบาลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานสุธิศาล
หลังคดีนี้ไม่มีความคืบหน้า นายศิระกล่าวว่าได้นำร่างของนายดอนไปผ่าพิสูจน์
รอบที่สองที่สถาบันนิติเวช นิติวิทยาศาสตร์นะครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เบื้องต้นระบุว่าในดอนนั้นถูกกระแทกด้วยของแข็งหลายครั้ง
มีรอยฟกช้ำถึงกระดูกซี่โครงทั่วร่างกายและกระโหลกศีรษะก็แตกร้าว
ซึ่งเชื่อว่าการผ่าของโรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่ละเอียดครับ
คล้ายกับการมีการปกปิดสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริง
พร้อมกับนำใบรับรองแพทย์ไปยืนยันว่านายดอนไม่มีโรคประจำตัวตามที่ผู้กำกับการสน.สุทธิสารและรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองกล่าวอ้าง
เชื่อว่าน่าจะมีความพยายามช่วยเหลือตำรวจทั้งเจ็ดนายที่กระทำความผิด
เพราะว่าเพิ่งจะมีการแจ้งข้อหาเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับ
วันนี้ทางครอบครัวจึงนำร่างของนายดอนพร้อมกับทนายความมาเรียกร้องให้ผู้กำกับการสนสุทธิสารและรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
รับผิดชอบต่อคำสัมภาษณ์ที่ไม่ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ด้วยการขอให้ตัดขาดจากการสืบสวนคดีนี้ทันที
และให้ดำเนินคดีกับตำรวจทั้งเจ็ดนายโดยให้ออกจากราชการ
นอกจากนี้นายศิระยืนยันด้วยนะครับว่าหากผู้กำกับการสนสุทธิสารไม่มาพบภายในเที่ยงของวันนี้นะครับ

จะนำศพของนายดอนไปร้องต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลต่อไปครับ